ค่ะหลวงปู่ศิลาเกจิดังวัดโพศรีสะอาดที่จังหวัดกาลสินค่ะ
คือท่านเนี่ยกำลังจะเดินทางไปงานในพื้นที่อำเภอเขาวง
แต่ปรากฏว่าเจออุบัติเหตุระหว่างทางคนขับรถเนี่ย
คือขับรถรอดจากอุบัติเหตุครั้งนี้ได้แบบบุดหวิดทีเดียว
เขาบอกเขาเชื่อว่าเป็นเพราะว่าบารมีของหลวงปู่คุ้มครองค่ะ
ผมเห็นอยู่ มุกมูนั่นเนี่ย รอดเพื่อนครับรอดเพื่อนครับ คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม
เห็นเหมือนกันครับ ฉิวเฉียดเลยครับ เออ ขับขับ
มาอยู่อะค่ะ โอ้โหนู่นดูนะดูนะคุณผู้ชมนะต้นทางรถกระบะ
ออกมาแบบนี้แล้วรถเขาก็ เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆ
นะคะนี่คือวงแหวนรอบนอกกาลสินมุกดาหารเฉียดไปนิดเดียวเอง
คนขับรถคันนี้คุณจารุวัฒน์ค่ะบอกว่าเขาขับรถให้หลวงปู่ศิลา
เกจิดังวัดโพศีสะอาดคือท่านก็อยู่บนรถนี่แหละนะคะ
กำลังจะไปงานเจริญพระพุทธมนตร์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน
อำเภอเขาวงจังหวัดกาลสินมาถึงตรงนี้ค่ะ
กระบะเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางมาเลยนะมาจากอีกฝั่งหนึ่ง
กำลังจะชนอยู่แล้วแต่ว่าหักหลบได้เหมือนกับที่เราเราท่านท่านเห็นนี่แหละค่ะ
เนี่ยค่ะรอดมาได้ค่ะ
คนขับบอกว่าบารมีของหลวงปู่แท้เลยนะคะ
แล้วคนขับเล่าบอกว่าจังหวะเกิดเหตุเนี่ยหลวงปู่ท่านนิ่งมาก
นิ่งเหมือนกับรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนมีอะไรมาผลักให้รถหยุด

เอาไปฟังนาทีชีวิตตรงนี้กันหน่อยค่ะ
จังหวะที่เกิดอุบัติเหตุหลวงปู่นิ่งมากเลยครับ
หลวงปู่แบบเหมือนแกรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
และแกยังเป็นห่วงลูกศิษย์ข้างหลังเลยว่ารถข้างหลังเป็นอะไรบ้าง
แล้วก็ยังถามอยู่ว่ารถคนที่เกิดอุบัติเหตุเป็นอะไรไหม
มันจะมีรถขนรถ รถแมคโครเล็ก
วิ่งอยู่เลนสวนเลนกันแต่เป็นฝั่งตรงข้าม
เขาเสียหลักและเขาข้ามเกาะ
แล้วก็พุ่งเข้ามาหารถหลวงปู่โดยตรงเลย

ถ้ารถไม่หยุดจังหวะนั้นคือชนร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่เหมือนรถมีอะไรมาผลักรถไว้ให้หยุด
แล้วเราก็หลบออกมาได้
ก็อนุโมทนาสาธุกับลูกศิษย์หลวงพ่อด้วย
แต่สติของคนขับอันนี้ก็สำคัญมากที่สุดด้วยเช่นกันค่ะ